ตอนนี้ก็เชื่อนะครับว่าประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าตอนนี้ไปกันเต็มพื้นที่
เป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลศิริราช
ตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงเส้นทางที่จะเคลื่อนขบวนพระบรมศพในช่วงของบ่ายวันนี้
วันนี้ก็ตอนนี้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธินะครับที่อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ไปดูว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเชิญครับคุณสุภานีครับ
ดิฉันอยู่ที่ถนนอรุณอมรินค่ะอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ทางด้านฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะอยู่บริเวณริมถนนที่พระบรมศพจะเคลื่อนผ่านค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาพบกับประสบกนิกรที่มาร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
และร่วมเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพด้วยเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดเลยค่ะ

จันทบุรีเดินทางมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

มีความตั้งใจอย่างไรในการเดินทางมาในวันนี้คะ
เมื่อวานก็คิดว่ามามาเยี่ยมพ่อไม่ได้คิดว่าจะมาแบบนี้
คิดว่ามามาพ่อนอนป่วยอยู่ทุกคนก็มาให้กำลังใจพ่อ
ไม่คิดว่าจะมาแบบวันแบบนี้
เมื่อเราทราบข่าวแบบนี้แล้วสิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปคืออะไรคะ
อยู่ต่อไปเหรอก็น่าจะทำตามที่พ่อสอนเอาไว้
อยู่แบบพอเพียงตามคำที่ท่านสอนเอาไว้
สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยจะยึดถือ
แล้วก็สามารถปฏิบัติตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมกฏ

ยังมีประสบกรณิกรที่มารอเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก็คือท่านนี้ค่ะเราไปพูดคุยกันเลย
สวัสดีค่ะทราบว่ามาเฝ้าจับจองพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอคะ
ค่ะก็มากันตั้งแต่สี่ทุ่มกว่า
ก็มาถึงก็มาดูดูเสร็จก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่เลยดีกว่าค่ะ
มีความตั้งใจอย่างไรถึงต้องมาเฝ้าจับจองพื้นที่ข้ามคืนเลยคะ
ก็ตั้งใจอยากจะส่งเสด็จของพระองค์ท่านนะคะ
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของของของคนไทยนะคะที่จะได้ร่วม แสดงความอาลัยในครั้งนี้ค่ะ
คิดว่ายามค่ำคืนที่เราต้องมาเฝ้าพื้นที่ก่อน
แล้วก็ยามกลางวันที่แดดออกแบบนี้เป็นอุปสรรคไหมคะ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นก็ตั้งใจตั้งใจแล้วค่ะ
ขอทราบเหตุผลทำไมรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศคะ
ก็เราอยู่ในยุคของคุณพ่อคุณแม่เนาะที่จะได้เห็นพระองค์ท่านทำภารกิจทำงานเพื่อประเทศชาติ
เราก็จะได้ดูข่าวตามทีวีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึมซับตรงนั้นมันมีอยู่จนถึงตอนนี้เราก็ยังเห็นพระองค์ท่านทำงานอยู่
ความรักมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกหรือบังคับค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงเล็กๆของประสบกนิกรชาวไทยที่ถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
ช่วงเวลายาวนานเพียงใดไม่สำคัญค่ะ
เพราะว่าประชาชนก็ยังคงเฝ้ารอนะคะที่จะเฝ้าถวายสักการะพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะ